ช่วงนี้นะคะไปต่อกันที่ผลงานของทัพนักสู้ไทยค่ะในการแข่งขันบอลแชมเปี้ยนชิพค่ะ
สังเวียนนี้มีนักชกไทยขึ้นชกหลายคู่เลยนะคะ
คู่แข่งจากอินเดียจากจังหวะล็อกคอได้ในช่วงยกที่สาม
ซึ่งหลังไฟล์นี้นะคะสแตมก็บอกค่ะว่าแมชนี้ทำได้ตามเป้าหมาย
เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่เจ้าของเข็มขัดชาวไทยค่ะ
ก็เลยแพ้น็อกไปในยกที่สาม ทำให้เสียแชมป์ไปในที่สุด